มันยังไม่จบนะก่อนหน้านี้เคยมีคดีที่ทำให้
คุณยายเขาถูกปรับที่แรกจะโดนปรับ ห้าหมื่น

แต่ว่าคราวนี้เกิดขึ้นในพื้นที่เดียวกันค่ะคุณผู้ชม
แต่เกิดกับอีกคนนึงเป็นผู้ชาย
เรื่องนี้ก็ร้อนถึงทางด้านนายอัชริยะเรืองรัตนพงศ์
ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรม
ก็พามาร้องขอความเป็นธรรมกับอธิบดีกรมสรรพสามิตเลยค่ะ
โดยนายอัชริยะนะคะก็ได้นำนายละพลจันน้อย
เป็นพ่อค้าที่ขายน้ำข้าวหมากจากบุรีรำ
มาขอความเป็นธรรมกับอธิบดีกรมสรรพสามิตร

บอกว่าโดนสรรพสามิตรบุรีรำไปจับกลุ่ม
ในงานขายสินค้าโอท็อปกลางตลาดซ้อกราว
เหตุผลคือขายน้ำข้าวหมาก
แล้วก็ถูกดำเนินคดีในข้อหาขายเหล้าสาโท
ให้จ่ายค่าปรับ ห้าหมื่น บาท

ทั้งที่มีเอกสารอยู่ว่าเป็นผู้ประกอบการโอท็อป
มีการจดทะเบียนข้าวหมากให้เป็นสินค้าพื้นบ้าน

ไม่ได้ทำสุราตามที่กล่าวหา
เดี๋ยวไปฟังเสียงพ่อค้าที่ขายน้ำข้าวหมากหน่อยนะคะ
ผมเพิ่งรู้ พาณิชย์ของโอท็อปตลาดประชารัฐ
ซึ่งเป็นโครงการของรัฐบาลโดยตรงเลยครับ
คือชาวบ้านอย่างผมคำว่าผิดกฎหมายไม่รู้ครับ
แต่รู้แต่ว่าผมทำตามทุกอย่างที่หน่วยงานรัฐสนับสนุน
ซึ่งผมที่แรกที่แรกผมภูมิใจนะครับว่าผมทำตามภูมิปัญญาท้องถิ่นจริง
ทำมาหากินแค่วันละพันยังเอายากครับยัง
กว่าจะได้ครับขวดละสามสิบห้าบาทพันหนึ่งยัง กว่าจะได้เงินพันหนึ่งมามันมันมันยากมากแล้วจะมาเดิน
เรียกค่าปรับห้าหมื่นบาท ซึ่งผมพยายามอธิบายขอความช่วยเหลือ
เพราะว่านายอัชริยะบอกว่าเจ้าหน้าที่สรรพสามิตบุรีรำใช้ช่องโหว่ของกฎหมาย

เรื่องของน้ำข้าวหมากแล้วก็เหล้าสาโทเถื่อน
เพราะมีความแตกต่างกันในเรื่องปริมาณแอลกอฮอล์
แล้วก็ในการจับกลุ่มยังไม่มีการตรวจวัดแอลกอฮอลในน้ำข้าวหมาก
สูงพอจะเป็นเหล้าสาโทเถื่อนหรือไม่
เพราะว่าทางด้านนายอัชริยะถามท่านอธิบดีเลย
ท่านจะชิมไหมครับแบบนี้ค่ะ
ขณะที่ทางด้านนางสาวสุจิตราเลาหะวัฒนพินโย
ที่ปรึกษาด้านการพัฒนาและบริหารการจัดเก็บภาษี

ก็ให้ข้อมูลบอกว่าเดี๋ยวเรื่องนี้จะตรวจสอบข้อเท็จจริง
แล้วก็ยืนยันนะคะว่าจะให้ความเป็นธรรม
โดยยอมรับค่ะว่าเรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นจุดอ่อน
หลังจากนี้จะมีการสร้างความเข้าใจ

ข้าราชการกรมสรรพสามิตรังแก่ประชาชน
เพราะฉะนั้นเราก็รอความชัดเจนในเรื่องนี้เหมือนกันนะคะ